คุณผู้ชมคะเมื่อสามปีที่แล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้นะคะเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดกระแสพิทักษ์สัตว์ป่าขึ้น
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเข้าไปเจอนายเปรมชัยกรณสูตร
มีการจับกลุ่มดำเนินคดีนะคะและวันที่แปดธันวาคมที่จะถึงนี้
ศาลจังหวัดทองผาภูมิมีการนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วนะคะ ไปย้อนดูเรื่องนี้กันหน่อยในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
ขณะเข้าไปพักผ่อนในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี
หลังเจ้าหน้าที่พบพิรุธว่าพวกเขามีพฤติกรรมไม่เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปมีการเตรียมสิ่งของเข้าไปลักษณะเหมือนเข้าไปล่าสัตว์
และตั้งจุดพักแรมในเขตห่วงห้ามเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจที่พักไปพบซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ไก่ฟ้าหลังเทาเก้งและซากเสือดำถูกชำแหละถลกหนัง
โดยพบร่องรอยกระสุนแปดรูบนหนังของเสือดำและกระโหลกเสือดำพร้อมกับอาวุธปืนลูกกรดติดกล้อง
ปืนไรเฟิลติดกล้องปืนลูกซองแฝดและเครื่องกระสุนจำนวนมาก
ทั้งหมดถูกนำส่งตัวไปที่สภ.ทองผาภูมิพวกเขาให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวน
ยืนยันว่าไม่ได้ลักลอบล่าสัตว์ป่า ครั้งที่สองใน

ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทาง เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็ มันมืด มืดก็เลย
เห็นว่าจุดตรงนั้น พอมีแหล่งน้ำที่จะ
อาศัยได้เพราะถ้าเดินทางต่อจะ ได้รับอันตราย
เพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา
ท่านไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
ขณะที่วิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
นเรสวนด้านตะวันตกยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนจากจุดตั้งแคมป์
เมื่อเข้าไปตรวจสอบกลับพบซากสัตว์ป่า
แช่อยู่ในถังน้ำแข็งและอาวุธปืนจำนวนมาก

แม้บุคคลที่จับกลุ่มจะเป็นผู้บริหารบริษัทที่มีชื่อเสียง
แต่ไม่ได้วิตกหรือกดดันเพราะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ไม่เพียงเท่านั้นกลุ่มผู้ต้องหายังมีพฤติกรรม
ให้สินบนเจ้าพนักงานโดยมีหลักฐานเป็นคลิปเสียง
ที่ผมเคยเห็นการล่าสัตว์เนี่ยจะต้องแอบเข้านะครับแอบทำอ่า
ซ่อนพลางตัวไม่ให้เจ้าที่ตรวจเจอ
แต่กรณีนี้เนี่ย มาแบบเปิดเผย แสดงตัว
แล้วก็ จุดตั้งแคมป์พักแรม นะครับก็อยู่ที่ติดถนนนะครับ
มีอาวุธเข้ามานะครับผมมองว่ามันมันเป็นการกระทำที่
ที่มันไม่ใช่เหมือนชาวบ้านทั่วไป
มันเป็นการกระทำที่ไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านเมืองมากกว่าครับ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกศีวรามรังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ขยายผล

นำตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่า
เข้าไปตรวจค้นบ้านพักของเปรมชัยที่ซอยศูนย์วิจัย
พบอาวุธปืน สี่สิบสาม กระบอกและงาช้าง สี่ กิ่ง
เหตุการณ์ในครั้งนั้นสังคมให้ความสนใจ
จนเกิดเป็นกระแสทวงคืนความยุติธรรมให้กับผืนป่าและเสือดำ
เมษายน สองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด อายการภาคเจ็ดมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่
ตามฐานความผิดของแต่ละคนทั้งหมดได้ต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
โดยคดีล่าสัตว์ป่าสารอุทธรพิพากษาเพิ่มโทษจากจำคุกสิบหกเดือน
เป็นจำคุกสองปีสิบสี่เดือน
คดีเสนอสินบนเจ้าหน้าที่รัฐศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกหนึ่งปี
ส่วนความผิดฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตสารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น

โดยจำเลยอยู่ระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นดีกา
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแปดธันวาคมนี้นะคะ